ติดตามกันต่อกับรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ตำหนิผ้าที่อาจเกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการทอจากโรงงาน
ต้องตรวจสอบก่อนทุกครั้งที่จะนำไปตัดเย็บเพื่อลดการสูญเสีย
กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าโปโลฮาร์ดโอท็อปจังหวัดกาญจนบุรี
จึงได้ลงทุนเครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอกว่า แปดหมื่น บาท
เพื่อประหยัดเวลาและลดการสูญเสียที่เกิดขึ้น
โดยผ้าหนึ่งพับจะมีน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
จะตัดได้ ห้าสิบถึงหกสิบสี่ ตัว
หากพบตำหนิมากกว่า สิบห้า จุดบนผืนผ้า
ก็จะส่งกลับคืนโรงงานขายผ้าในทันที
ช่วยลดมูลค่าความสูญเสียได้กว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี

การลงทุนเกิดจากการต่อยอดตามวัฒนธรรมไคเซน
หนึ่งในโมเดลความสำเร็จที่ถ่ายทอดในโครงการ
แก้ไขโดยผู้เชี่ยวชาญ ที พี เอส โดยตรงของ Toyota มาสอนเรานะคะ แล้วก็มีการ ทำให้เป็นด้วยการไคเซ็นแก้
ญหาให้เป็นได้ด้วยตัวเอง โครงการนี้ถือเป็นต้นแบบของภาคเอกชน
ที่เข้ามามีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ

แก่ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม
อดคล้องกับทิศทางการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของรัฐบาล
ภายใต้นโยบายประชารัฐ

แต่เขาขาดความรู้ขาดประสบการณ์นะครับ
ดังนั้นเมื่อได้รับการเชื่อมร้อยกับภาคเอกชน
ที่รัฐบาลนี้หยิบภาคเอกชนเข้ามาเป็นกลไกขับเคลื่อน
เพราะรัฐบาลเล็งเห็นว่าลำพังรัฐอย่างเดียวเนี่ย
รัฐเองก็ยังขาดนะครับความเชี่ยวชาญ

แต่ถ้าเราเอาเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้ามาร่วมเนี่ย
จะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นแค่ผลสำเร็จ
แต่ครั้งนี้ได้ขยายผลไปถึงต้นแบบ
ที่จะขยายความสำเร็จในการเรียนรู้ต่อไป
คิดว่าสิ่งที่เป็นความเข้มแข็ง

ที่นำพาธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น
ซึ่งสองสิ่งนี้จะเป็นการปลูกฝัง
แล้วก็เป็นการพัฒนาศักยภาพของธุรกิจนะครับ
เราก็เลยต้องการถ่ายทอดเรื่องแบบนี้เนี่ย
เรื่องดีๆแบบนี้เนี่ยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ย

กาญจนบุรีจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ประจำภาคกลาง
พร้อมนำร่องอีก สาม จังหวัด สาม ประเภทธุรกิจ
กลุ่มข้าวแตนสมุนไพรสายทิพย์จังหวัดขอนแก่น
และกลุ่มฐานกะลามะพร้าวอัดแท่งจังหวัดประจวบคิริขันธ์
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน